ท่านผู้ชมครับตามความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลุงพลแห่งบ้านกอกหน่อยก็แล้วกัน นะฮะ ค่ะ
วันนี้ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดอยู่ที่บ้านกกอกนะครับ
เพราะว่าต้องการไปดูข้อมูลในพื้นที่วันนี้วันที่สองนะฮะที่มาที่นี่นะครับ
เพื่อจะมาดูก่อนว่าตกลงจะรับปากในการช่วยเหลือลุงพลเรื่องคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือไม่
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบแห่งบ้านกกอกที่ตำบลกกตูม จังหวัดมุกดาหารนะฮะที่อำเภอดงหลวงนะครับ
คดีนี้ที่เด็กหายไปตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้วไปพบศพบนภูเหล็กไฟสิบสี่พฤษภาคม
ยังไม่มีผู้ต้องสงสัย ยังไม่มีผู้ต้องหานะฮะมีแต่ผู้ถูกสงสัย
ซึ่งก็ต้องยอมรับแล้วว่าหนึ่งในนั้นก็คือลุงพล
หรือว่านายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่
ทุกวันนี้ลุงพลก็มีคดีเกี่ยวกับการบุกลุกพื้นที่ป่าสงวน
ครอบครองไม้ห่วงห้ามอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ
แต่คดีน้องชมพู่เนี่ยลุงพลบอกว่าอยากเตรียมการล่วงหน้า

ว่าตำรวจเนี่ยจะออกหมายจับคนร้าย
ก็เลยเกรงว่าเผื่อไม่รับความเป็นธรรมขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง
ก็เลยติดต่อทนายตั้มทนายสิทธาทนายดังให้มาช่วยเหลือทางด้านคดีหน่อยนะครับ
ทนายตั้มวันนี้ก่อนเข้าบ้านกกอก
ต้องผ่านจุดคัดกรองโควิดสิบเก้าก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ทำตามขั้นตอนนะฮะ
พอผ่านการตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทนายตั้มเนี่ยเมื่อวานบอกกับ นักข่าวนะฮะ

คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ที่นั่น
ความจริงเมื่อวานนัดหมายไว้ว่าวันนี้เดี๋ยวสักช่วงสาย

เพราะอยากไปดูภูเหล็กไฟจุดที่พบศพน้องชมพู่
จะได้ประเมินก่อนว่าเป็นไปได้ไหม
ว่าเด็กจะพลัดหลงขึ้นไปเองแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่นั่น
แม้หลายคนจะบอกกับทนายตั้มว่าโอ้โหมันขึ้นยากมากเป็นไปไม่ได้หรอก
แต่ทนายตั้มบอกว่ายังไงผมต้องขอดูด้วยตาตัวเองก่อนนี่นะฮะ
แต่ปรากฏว่าวันนี้ทนายบอกว่าขอปรับแผนหน่อยนะฮะ
จากเดิมนะสื่อมวลชนจะเดินขึ้นภูเหล็กไฟ

นายตั้มบอกว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น
เพราะมีกลุ่มคนที่ไม่ขอระบุว่าเป็นใคร
อ้างว่าเป็นทีมทนายไปสร้างความปั่นป่วน
ด้วยการแอบขึ้นภูเหล็กไฟไปก่อนแล้ว
ลักษณะคล้ายกับรอบที่แล้วที่ทนายตั้มจะลงพื้นที่บ้านกอก
ก็ไปสร้างความวุ่นวายให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
หาว่ามาจากจังหวัดที่ต้องกักตัวสิบสี่วัน
จนเข้าพื้นที่มุกดาหารไม่ได้
ก็เลยเกรงว่าหากขึ้นภูเหล็กไฟวันนี้
ซึ่งเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติอ่า

เดี๋ยวอาจจะมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ป่าไม้
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกยังไม่ขึ้นวันนี้นะครับ

บอกว่าเดี๋ยววันนี้ต้องพาลุงพลไปสารจังหวัดมุกดาหารวันนี้

เป็นการไปยื่นตามสิทธิ์ในคดี
ไม่ได้ไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับใคร

จะมีอีกภารกิจหนึ่งนะ

แต่ทนายตั้มบอกว่าก็เปิดเผยไม่ได้เหมือนกัน
พอดีมันมีอะไรเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
เลยทำให้ต้องต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ

จะไม่ไม่ได้ไปขึ้นบนภูนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะไปทำธุระที่ศาลแทนนะครับ
คือจริงแล้วเรื่องที่จะไปสารวันนี้นะครับ
มันก็เป็นภารกิจหนึ่งที่คิดไว้ว่าจะทำ
มันเป็นภารกิจค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับ
ที่ปกติแล้วผมว่าคนอื่นจะไม่ทำกันนะครับ
แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นสิทธิ์ที่เราสามารถจะทำได้
ไม่ครับเราไม่ได้ไปทำเรื่องฟ้องร้องกันนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนนะครับ
ก็คือว่าเดี๋ยวเนี่ยวันนี้ผมจะไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารกับลุงพลนะครับ
เพื่อที่จะไปยื่นบางอย่างที่ศาลนะครับ
ส่วนวันนี้เนี่ยที่เราเราขึ้นไม่ได้ผมต้องขออภัยพี่นักข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วจะขึ้นวันไหนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงนะครับ
คือที่ขึ้นไม่ได้เนี่ยเพราะว่า มันเดี๋ยวจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของป่าสงวนอะไรเนี่ยนะครับ
มันก็เกิดจากการที่บางคนเนี่ยนะครับไป ไปทำให้มันเกิดเรื่องขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวขออนุญาตดีกว่าเปลี่ยนแผนนิดนึง
คืออย่างนี้นะครับคือผมไม่อยากจะระบุตัวบุคคลนะครับ
คนที่ทำให้เกิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอุทยานเมื่อวานนี้นะครับ
ก็เป็นกลุ่มเดียวกับที่ครั้งแรกที่ผมจะมาที่นี่นะครับ
ที่ตอนนั้นทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฝ่ายปกครองนะครับ
ก็น่าจะกลุ่มเดียวกันนะครับ
สร้างความวุ่นวาย คนที่มาทำปั่นป่วนเป็นคนอยู่กรุงเทพแล้วมีคนอยู่ที่นี่หรือเป็นใครยังไงคะ ครับไม่ต้องไปถึงระบุตรงนั้นดีกว่า แต่มีคนพยายามปั่นป่วนเรื่องนี้ เอาเท่านี้แหละครับ ขอชัดๆเลยครับทนายครับ ก็สร้างความวุ่นวายอะครับทำให้ผมเนี่ยทำงานได้ยากขึ้นเอาเท่านี้ก่อนดีกว่า ก็เลยมีการตั้งข้อ
สังเกตกันว่าเอ๊ะวันนี้ที่ยกเลิกภารกิจขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ย
คนไปสร้างความปั่นป่วนความวุ่นวายแอบขึ้นไปก่อนอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะ
เมื่อวานนี้เนี่ยฮะทีมข่าวของเราที่ไปแถวภูเหล็กไฟ
เนี่ยเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยได้รับแจ้งว่า
มีคนที่แจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนเอาไว้
ว่าเดี๋ยวจะต้องขอขึ้นไปหน่อยนะ
คือพื้นที่อุทยานตรงนี้เนี่ยต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ

มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนอยู่นะครับ
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงเนี่ยไม่เจอใคร

บอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านกกอกผู้ใหญ่นิ่มเงินนามเนี่ยประสานไว้
ว่าเดี๋ยวจะมีกลุ่มคนมาขึ้นไปนะครับ

แต่ก็ไปเจอรถคันหนึ่งเป็นรถกระบะสีดำจอดอยู่
กับจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งจอดอยู่นะฮะ

พอเดินขึ้นไปดูนี่จักรยานยนต์นะ
เมื่อสักครู่นี้ท่านก็เห็นรถกระบะสีดำไปแล้วนะครับ
พอคุณกิติศักดิ์เดินตามเจ้าหน้าที่ขึ้นไป
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า ผู้ใหญ่นิ่มเขาโทรมาแจ้งว่า
คนที่เขาจะขึ้นเนี่ยที่ไม่เจอข้างล่างเนี่ย

ไปถึงชั้นสองก็ไม่เจอใครนะครับ
แล้วผู้ใหญ่นิ่มก็โทรมาบอกว่าอ๋อเขาลงไปแล้ว
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะหรือยังไงนี่แหละนะ

เดี๋ยวขึ้นไปดูให้สุดไปเลยก็แล้วกัน
เพื่อจะมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ
สุดท้ายพอขึ้นไปดูด้านบนเนี่ย
เจอก้นบุหรี่นะ
เจอหลักฐานลักษณะเหมือนกับ

ใบไม้ก็แห้งโดยช่วงนี้หน้าแรง

ไฟไหม้ไฟป่าขึ้นมาทำยังไงก็ไม่รู้นะฮะ

รถกระบะหรือจักรยานยนต์

ที่มาขับรถออกไปนะครับ

เขาอาจจะไม่ได้ขึ้นภูเหล็กไฟก็ได้ เขาอาจจะมาทุลงธุระแถวนั้น
แล้วมาจอดรถอยู่แถวนั้นก็ได้นะครับ
มีจังหวะที่มีคนเดิน มาขับ รถไป เดินมาเอารถใช่ไหมคะ?
รถกระบะนะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่เขาอาจจะมาธุระแถวนั้น เขาอาจจะไม่ได้ขึ้นภูเหล็กไฟก็ได้ ค่ะ
จักรยานยนต์ก็มีคนมาขี่ออกไปนะครับอ่าเพราะฉะนั้นที่
มีคนมาปั่นป่วนแอบไปขึ้นภูเหล็กไฟก่อนอะไรยังไง
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่นะฮะ
ข้างล่างก็เจอนี่ฮะข้างบนระหว่างทางก็เจอพวกขวดน้ำ
ก้นบุหรี่อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ทนายตั้ม
ที่บอกจะขึ้นภูเหล็กไฟยังไม่ได้ขึ้นนะฮะ ค่ะแต่ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะ
เป็นประเด็นนะคะเพราะว่ากรณีที่
ชายปริศนาห้าคนหนึ่งในนั้นคือลุงพลด้วย
ให้พรานมังคุดนำสมมุตินะคะพาเดินขึ้นไปบน
เขาเหล็กไฟภูเหล็กไฟจุดที่น้องชมพู่เสียชีวิต
โดยไม่มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ขึ้นไปด้วย เขาอ้างบอกว่าพรานมังคุดเนี่ย
นำทางขึ้นไปนะทีมข่าวของเรามีโอกาสไปพูดคุย
กับพรานมังคุดแล้วนะคะ แล้วก็ให้พรานมังคุดเนี่ยพาทีมข่าว
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยานแห่งชาติภูผายนพาเดิน
ขึ้นไปตามเส้นทางที่พรานมังคุดพาลุงพลกับ
พวกเดินขึ้นไปเมื่อวานนี้นี่ค่ะคุณกิติศักดิ์นะฮะ
เดินขึ้นไปกับพรานมังคุดนะพรานมังคุดเนี่ยเริ่มพาทีมข่าว
เดินตั้งแต่บริเวณท้ายสวนยางพาราและพาเดินไปตามเส้นทาง
ที่จะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟจนเดินไปถึงจุดที่
อยู่ห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่สักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
นี่ค่ะคุณผู้ชมแต่พบว่าเส้นทางที่จะต้องเดินขึ้นไป
เนี่ยลักษณะคือคล้ายหน้าผาเพราะฉะนั้นแล้ว
ก็เลยคิดว่าน้องชมพู่คงไม่สามารถเดินขึ้นไปได้แน่นะคะ
แต่พานมังคุดค่ะพานักข่าวของเราเดิน
แบบลักษณะคือซอกแทรกอะลักษณะค่อยเดินเอียงขึ้นไปจนสามารถ
ไปถึงนะฮะพบว่าใช้เวลาในการเดินทั้งหมดไม่ถึงชั่วโมง
ห้าสิบเอ็ด นาทีในระยะทางรวมทั้งหมด สอง กิโลเมตรนะคะ
รานมังคุดบอกว่าวันนี้เนี่ยทีมข่าวของเรา
ใช้เวลาในการเดินมาถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่
เร็วกว่าที่พากลุ่มบุคคลปริศนาก็คือกลุ่มลุงพลน่ะ
ขึ้นมาเมื่อวานนี้เพราะ ใช้เวลาถึงสองชั่วโมงนะคะ
โดยเมื่อวานนี้มีบุคคลปริศนาเนี่ยอันนี้พรานมังคุดบอกนะ
โทรศัพท์ติดต่อมาที่พรานมังคุดบอกว่าเดี๋ยวจะให้พาคนห้าคนเนี่ย
ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าไปทำไม
แต่ตอนนั้นพรานมังคุดเข้าใจว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม
เพราะเคยระบุว่าน้องชมพู่เนี่ยอาจจะเดินขึ้นไปเสียชีวิตเองนะคะ
จึงเดินทางมาที่สวนยางพาราข้างบ้านน้องชมพู่ตามนัดหมาย
จากนั้นกลุ่มบุคคลดังกล่าวมากันทั้งหมดห้าคน
ซึ่งพรานมังคุดยืนยันว่ามีลุงพลรวมอยู่ด้วยที่เหลือไม่ทราบว่ามีใครบ้าง ครับ
พอมากันครบก็พากันขึ้นภูเหล็กไฟทันทีค่ะ
ขณะเดินขึ้นก็มีคนถามมาว่าเอ๊ะทางตรงนี้ มีความชันกี่องศา
พรานมังคุดก็บอกไม่รู้จนพาทั้งหมดเนี่ยเดินลัดเลาะมาถึงจุดที่ลุงพลกับพวก
จุดนี้ค่ะคุณผู้ชมก็อยู่บริเวณนั้นนะซึ่งเป็นจุดที่พบศพน้องชมพู่

โดยลุงพลเนี่ยแกได้เดินชี้ตามจุดต่างจุดที่พบกางเกงรองเท้าแตะ
ก่อนที่จะพากันเดินลงไปพอไปถึงทางแยก
ทางแยกที่ว่าก็คือจุดที่ไปพบรถแบ็คโฮลเนี่ยนะคะ
กลุ่มบุคคลปริศนาได้สั่งให้แยกลงเป็นสองเส้นทาง
โดยให้เขาเขาหมายถึงพรานมังคุดเนี่ยนะแยกไปอีกทางหนึ่ง
แล้วอ้างว่าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นแค่สามคน
รานมังคุดก็เลยคิดว่ามีการแบ่งแบบนี้เดี๋ยวพวกเขาก็คงตามลงมาเอง
แต่ปรากฏว่าไม่มีใครเลยนะคะจึงไม่ทราบว่าลุงพลเนี่ย
พากลุ่มคนดังกล่าวไปทางไหนค่ะ
รานมังคุดยืนยันนะคะว่าในช่วงเกิดเหตุเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว
สภาพป่าในเวลานั้นเชื่อได้ว่าน้องชมพู่อาจจะเดินขึ้นมาเสียชีวิตได้เอง
แต่ก็มีเงื่อนไขว่าจะต้องเดินขึ้นมาในช่วงเช้าไม่เกินแปดโมง
เพราะถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยอากาศร้อนน้องจะไม่สามารถเดินขึ้นไปจุดที่พบศพได้อย่างแน่นอนค่ะ
ไปธรรมดาแหละชันบ้างไม่ชันบ้าง
ที่พ่อเล่าให้ผมฟังตรงนู้นอะ ลุงพลเขาบอกว่าเด็กจะ ไม่ขึ้นมาเองจะถูกอุ้มมาหรือว่าไง
คนส่วนมากนะลุงพลก็ว่าโอ้ย
ว่า โอ้ยว่าคุณเลี้ยงลูกไม่เท่าผมมั้งว่ะ

พอขึ้นมาเนี่ยเขาอยู่บนนี้ประมาณกี่นาทีประมาณสี่
ห้านาทีเดินไปกลับไปกลับมาบนก้อนหิน
ผมก็เอกใจว่าเอ้าผมไม่รู้

เขาผมทำไมลุงพลรู้ทำไมไปจ้างผมก็คือไม่จ้างลุงพล เอาน้ำขึ้นมากัน
น้ำเต็มหลังลุงพลนะ อ่านี่ฮะ
เพราะฉะนั้นพรานมงคุดพรานมังคุดยืนยันชัดเจนกับนักข่าว
ว่าหนึ่งในผู้ที่ขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยมีลุงพลด้วย ใช่
แต่ว่าจะขอเจ้าหน้าที่อะไรหรือเปล่าเนี่ยก็ถามเขาแล้ว
เขาบอกว่าขออนุญาตแล้วผู้ใหญ่ประสานอยู่
แต่เจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกว่าคือถ้าจะขึ้นมาเนี่ยต่อให้ขออนุญาตแล้วเนี่ย

ก็เลยไม่รู้ว่าแอบขึ้นไปยังไงกันนะฮะ
ส่วนอีกสี่คนเนี่ยพรานมังคุดบอกเขาก็ไม่รู้จัก
แต่นักข่าวลองเอารูปเอาภาพอะไรให้ดู
บางคนก็บอกอ๋อใช่ใช่ก็ไม่รู้ใครเหมือนกัน
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็คงจะไปสอบถามแล้วฮะ

มังคุดแกเห็นคนหน้าคล้ายหรือเปล่า

ทีนี้บรรยากาศที่บ้านน้องชมพู่วันนี้นะคะ

ได้มีการมาสอบปากคำตาชาญยายสมควร
แล้วก็พ่อแม่น้องชมพู่ภายในบ้านด้วยนะคะ
แต่ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเขามีการพูดคุยเรื่องอะไรกันนะคะ
ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังทำงานอยู่นะครับ
ในการที่จะหาร่องรอยเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้ที่ทนายตั้มบอกว่าวันนี้ไม่ขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ย
แต่เดี๋ยวจะพาลุงพล กับป้าแตนไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
วันนี้ทนายตั้ม ลุงพลและป้าแตนนะครับ
ขึ้นรถกระบะสี่ประตูของลุงพลนะฮะ
คือพอไปถึงศาลเนี่ยศาลท่านก็ไม่อนุญาต ให้เขาไปถ่าย
ทำอะไรในพื้นที่ศาลทุกกรณีนะครับ นี่คือที่พื้นที่หน้าศาล
นะครับศาลจังหวัดมุกดาหาร ท่านก็บอกว่าถ้าจะสัมภาษณ์อะไรกัน
ก็เอาพื้นที่ด้านนอกนะ ลุงพลทนายตั้มนะครับ ป้าแตนเนี่ย ค่ะ
เข้าไปสักประมาณสิบห้านาทีนะครับทนายตั้มก็ออกมานะฮะ ลุงพลกับป้าแตน
ก็มาด้วยแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ ว่าที่มาเนี่ย
ที่ทนายตั้มบอกเมื่อสักครู่นี้บอกจะมาทำเรื่องราวอะไรบางอย่าง
เนี่ยทนายตั้มบอกว่าได้นำเอกสารมายื่นขอความเป็นธรรมต่อผู้
พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารในคดีการเสียชีวิตของน้อง
ชมพู่ หากกรณีที่ตำรวจมาขออนุมัติออกหมายจับที่ศาล ขอให้
มีการไต่สวนพยานก่อน ไม่ให้ฟังความตำรวจเพียงฝ่ายเดียวเพื่อ
เปิดโอกาสให้ได้นำพยานหลักฐานมาเสนอต่อสารเพื่อพิจารณา
เพราะการถูกเจ้าหน้าที่ออกหมายจับ สังคมส่วนใหญ่ก็จะตัด
สินไปแล้วว่าผู้ที่ถูกออกหมายจับได้กระทำความผิด ก็เลยพา ใช่
ลุงพลเนี่ยมาขอความเมตตาจากศาล เพื่อให้ใช้ดุลพินิจ ว่า ค่ะ
ที่ถูกออกหมายจับมีเหตุจูงใจใดหรือไม่มีพยานหลักฐาน
เชื่อได้หรือไม่ว่ามีมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวของลุงพล ซึ่ง
ลุงพลตอนนี้อยู่ในฐานะ ผู้ถูกสงสัยจากการที่ตำรวจได้ให้
สัมภาษณ์แล้วหลายคนเลยพุ่งเป้ามาตลอด แล้วก็พูดว่าจะออก
หมายจับคนร้ายมาตลอด คือสรุปก็คือถ้าตำรวจจะมาขออนุมัติ ค่ะ
หมายจับลุงพลเนี่ย ยังไง ขอความ เมตตาจากศาลให้ท่านเรียก ไต่ เอ่อ เป็นผู้ต้อง สงสัยนะครับ จากการที่ทาง
สวนพยานก่อน ก็จะยุ่งยากกว่าการออกหมายจับแบบปกติใช่ไหม
เพิ่งออกหมายจับประมาณอย่างนั้นมายื่นเรื่องประมาณอย่างนั้นนะฮะ
นักข่าวก็เลยถามว่าเอ้า อย่างนี้แสดงว่าทนายตั้มรับเป็น
ทนายให้กับลุงพลในคดีน้องชมพู่แล้วใช่ไหม ถึงมาเนี่ยมา ค่ะ
ขอความเป็นธรรมกันเนี่ย แล้วแบบนี้มันจะร้อนตัวหรือเปล่า
ตำรวจยังไม่ได้ออกหมายจับใครเลยนะคดีนี้
ที่พามานี่คือการช่วยเหลือนะ พร้อมยังย้ำเงื่อนไขสามข้อก็คือหนึ่งเดี๋ยวต้อง
คุยกับลุงพลให้ละเอียดกว่านี้ก่อนสองต้องไป
ดูที่เกิดเหตุก่อนนะฮะยังไงยืนยันว่าจะต้องขึ้น
ภูเหล็กไฟนะฮะเพราะฉะนั้นขอนัดอีกครั้งหนึ่งนัดสื่อมวลชนและยูทูบเบอร์
สื่อหลักแล้วก็ยูทูบเบอร์วันพรุ่งนี้หกกุมภาพันธ์
นายตั้มจะขึ้นภูเหล็กไฟ และสามต้องขอคุยกับพยานในคดีน้องชมพู่ก่อน
ส่วนที่ถูกหาว่าร้อนตัวนะหรือว่ามีอะไรต้องกังวลว่า
หมายจับมันจะมาออกที่ลุงพลเนี่ยทนายตั้มบอกว่านี่ไม่ใช่การร้อนตัว
แต่นี่คือการเตรียมตัวคือการเตรียมการไม่ใช่ร้อนตัว
เพราะสังคมน่าจะทราบอยู่แล้วว่าผู้ต้องสงสัยเป็นใคร
ตำรวจพุ่งเป้ามาทางไหนท้ายที่สุดถ้าหมายจับออกมา
ไม่ใช่ลุงพลก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ก็ถือว่าเป็นการมาดำเนินการเตรียมตัวไว้ล่วงหน้า ค่ะ
มีการพูดว่าจะออกหมายจับมาตลอดนะครับพี่ๆนักข่าวทุกคนก็น่าจะ
พอทราบอยู่แล้วว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือใครนะครับแล้วตำรวจ

มันจะมีการรวบรวมสำนวนแล้วก็ส่งเพื่อขออนุมัติหมายจับไหม
พูดจริงๆเลยนะผมไม่รู้เลยว่าตำรวจ
ดำเนินการไปถึงไหนและจะออกหมายจับเมื่อไหร่นะครับ
ที่รู้เนี่ยก็เห็นบางคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดี

ซึ่งผมไม่ได้เอามาถือว่าจะต้องเป็นวันนี้ตามนั้นเลยนะ
คืออันนี้เรายื่นยื่นไว้เลยอะ

นะครับเพราะตอนนี้ลุงพลเนี่ยก็ยังไม่ได้มีคดีอะไร
เงื่อนไขยังอยู่เหมือนเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์ทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ
อย่างแรกเนี่ยคุยกับลุงพลอันนี้ผ่านแล้ว
อย่างที่สองเนี่ยต้องไปดูที่เกิดเหตุ

อย่างที่สามเนี่ยก็คือคุยกับพยานต่าง
ตอนนี้เราผ่านไปหนึ่งอย่างแล้วนะค
ถ้าจะมีคดีก็คดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน
ครอบครองไม้ห่วงห้ามทำร้ายนักข่าวนะฮะ

ทนายตั้มอาจจะหมายถึงคดีเกี่ยวกับชมพู่ก็ได้ใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับลุงพลเนี่ยบอกกับสื่อหลัก
บอกว่าของงดให้สัมภาษณ์สองเดือน

แต่ทนายตั้มบอกว่าวันนี้เปิดวาจาสักวันแล้วกันลุง

ถามว่าลุงพลยังยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองไหม
ในคดีน้องชมพู่ลุงพลตอบสั้นนะฮะ

เขาบอกว่าเขายังยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง

ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น
กับคดีของน้องชมพู่ที่เป็นหลานสาวเขาเป็นลุงเขย

ก็ทนายพูดหมดแล้วครับ

มีอะไรก็ถามทนายเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่าอีกทีนึง
เอางี้นัดพี่ๆนักข่าวกับพี่ๆยูทูบเบอร์เลยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยทำตามสัญญานะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไปที่จุดเกิดเหตุกัน
ณเวลานี้เวลาล่วงเลยมาแล้ว
ลุงพลยังยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองไหมคะ

ก็เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ
ก็เราก็สู้ไปตาม หลักฐานต่างครับ
ข้อหนึ่งที่ว่ามาแล้วยังไม่ได้คุยกับพยาน
ตรงนี้จะมีโอกาสได้คุยกับพยานฝั่งลุงพลทั้งหมดไหมฮะ
อันนี้เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดเผยอยู่แล้วนะเดี๋ยวจะไปเจออะไรยังไงนะครับ

ยังยืนยันอยู่นะฮะก็ตามที่ท่านได้ยินนะครับ
เปิดวาจาแล้วก็เปิดแมสตอบคำถามด้วยนะคะ ครับ
ทีนี้หลังจากที่พากันไปสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทั้งทีมเลยค่ะทั้งลุงพลทนายตั้มกลุ่มยูทูบเบอร์นะฮะ
ไปต่อกันที่วัดพระพุทธบาทภูมโนรมอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ไปกราบไหว้ขอพรพญาศรีมุกดามหาหมุณีนินปาละนาคราชนะคะ
คุณผู้ชมจากนั้นทั้งหมดก็พากันไปจุดทูบ
ขอพรขอขมารวมทั้งนำผ้าแดงค่ะ
เขียนข้อความแล้วก็ผูกไว้โดยรอบรูปปั้นพญานาคแบบนี้นะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่ลุงพลเขียนนะคะ
ลุงพลเนี่ยแกเขียนข้อความลงผ้าสีแดงนี่
นายชัยพลวิพาพร้อมครอบครัวมิตรสหายร่วมสุขนะคะ
ขณะที่ป้าแตนค่ะป้าแตนนะคะพอผูกผ้าแดงเสร็จปุ๊บ
แกก็พาทัวร์ค่ะไปดูรูปปั้นโดยรอบ
โดยบอกว่ามาครั้งนี้เนี่ยนะตรงจุดนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว

แล้วก็บอกว่ารูปปั้นพญานาคที่วัดพระพุทธบาทภูมิมโนรม
เป็นรูปปั้นแบบเดียวกับรูปปั้นพญานาคของลุงพล
แล้วก็ยังใช้ช่างเนี่ยทีมช่างทีมเดียวกันด้วยค่ะ

อย่าลืมว่าช่างฝีมือเดียวกันกับที่บ้านลุงพลเลยนะ

สี่ เพิ่งได้เข้ามาไหว้แล้วก็ มาลอดที่ปู่พญานาคนะคะ
จากจุดนี้แล้วนะคะทั้งหมดก็พากันไป
ส้มตำที่เจ้าประจำร้านแห่งหนึ่งที่ลุงพลเนี่ยขออาสา
คุณผู้ชมขออาสานีเป็นเด็กเสิร์ฟนะฮะจัดอาหารให้แบบนี้ค่ะ
แล้วทุกเมนูล้วนเป็นอาหารที่สุดแซ่บแบบจัดเต็มเลยนะ
ส้มตำปลาร้าลาบแกงอ่อมเนื้อน่องลายเนื้อย่าง
น้ำจิ้มแจ่วสุดแซ่บแบบนี้อาหารเต็มโต๊ะเลยนะคะ
ลุงอะไรลุงโอ้โห ข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะฝา
กติจะไม่ปิดเลยข้าวเหนียวห่อนอีหลีพี่น้องอะ

อันนี้เนื้อค่ะ หมูยังไม่มาใช่ไหมคะ ลุงชิมดิลุง หาหอนสดหรือไปยัง บ่ หอนลวกปาก เนื้อ น่าจะยังครับ มันลวกปาก
ท่านผู้ชมครับ พอไปถึงบ้านกกอกเนี่ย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

ก่อนที่เขาจะตัดสินใจว่าจะรับเป็นทนายในคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพลหรือไม่

ตรงนี้นะครับที่บ้านของผู้ใหญ่นิ่มนะครับ
ทีนี้เรื่องของกลุ่มคนที่แอบขึ้นภูเหล็กไฟเมื่อวานนี้
เดี๋ยวดูภาพที่พรานมังคุด
เขาบอกประกอบไปด้วยที่เป็นภาพของบุคคลทั้งห้านะฮะ
พรานมังคุดเนี่ยบอกว่าหนึ่งในนั้นคือลุงพลแน่นอน
ผมรู้จักอยู่แล้วแต่อีกสี่คนเนี่ยผมไม่รู้จักจริง
นี่นะฮะทนายตั้มบอกโอ้โหไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ผมเลยนะครับไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องด้วย
ที่จะขึ้นเนี่ยเดี๋ยวขึ้นพรุ่งนี้หกกุมภาพันธ์เก้านาฬิกา
เพราะฉะนั้นขอนัดสื่อมวลชนที่ป่ายางพาราในพื้นที่หลังบ้านน้องชมพู่
เพื่อจะเดินขึ้นภูเหล็กไฟไปดูด้วยกัน
คนที่จะขึ้นไปด้วยกับทนายตั้มนะครับจะเป็นทีมงานของทนายตั้มสองคนนะฮะ
เป็นนักวิชาการวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับรวมถึงลุงพลก็จะขึ้นด้วย
ผู้ใหญ่บ้านจะขึ้นด้วยประเด็นหลักที่จะขึ้นไปดูก็คือ
เด็กผู้หญิงอายุสามขวบ สามารถเดินขึ้นภูเหล็กไฟได้เองหรือไม่
คือจากหลังบ้านน้องชมพู่เดินออกจากบ้านไปถึงสวนป่าที่เป็นสวนยางพารา
เป็นป่ามันสำปะหลังขึ้นภูเหล็กไฟขึ้นไปอีกเนี่ยโอ้โหรวมรวม
ถ้าเฉพาะตีนภูเหล็กไฟถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่เนี่ยสองกิโลเมตรกว่า
ไม่รวมผ่านไล่มันสัมปะหลังอะไรพวกนี้อีกนะครับ
นายตั้มก็เลยบอกว่าจะเอานักวิชาการที่เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยไปด้วย
จะไปดูเลยว่าการก้าวการเดินระยะทางต่างเนี่ยเด็กสามขวบขึ้นได้หรือไม่
เพราะหากต้องเป็นทนายในคดีนี้ให้กับลุงพลจริง
เขาต้องเห็นและพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนว่าทิศทางของคดีเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
ทั้งเนี่ยเมื่อกี้คุยกับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ
แล้วก็ตัวลุงพลก็ยืนยันว่าไม่สามารถที่จะขึ้นไปเองได้นะครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ อนาคตสมมุติถ้าผมเป็นทนายในคดีนี้นะครับ
ผมก็ต้องดูทั้งหมดเองนะครับให้เห็นกับตานะครับ
พี่ตั้มคะพอดีเมื่อวานเนี่ยมันมี ในในพรานเนี่ยเขาเห็นเขาพาทีมเขาบอกว่าเป็นนักวิชาการเนี่ยไป สี่คนอันนี้อยากให้พี่ตั้มยืนยันหน่อยว่าเมื่อวานเนี้ยเรามีการให้ทีมเนี่ยขึ้นไปกับพราน อืม อันนี้อันนี้ต้องไปสอบถาม

ในทีมของพี่ตั้มไม่ได้มีใครที่จะขึ้นไปเขา คืออันนี้ผมไม่รู้ว่าพานใครเป็นคนพูดนะครับ
อยากให้ไปสอบถามเองดีกว่านะครับ อยากให้พี่ตั้มยืนยันในส่วนของพี่ตั้มเอง ตัวผม
ไม่ได้ไปครับ ครับ ได้ส่งทีมไปไหมคะ ไม่ได้มีครับไม่ผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะครับ

อ่าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะรอดู
ว่าที่ทนายตั้มขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ยจะเป็นยังไงทนายตั้ม

ยืนยันว่าชมพู่ขึ้นเองไม่ได้ แต่ขอให้ ใช่
ไปเห็นด้วยตัวเองอะไรประมาณอย่างนี้ก่อนนะครับ